ขอไปตามลัมโบกินี่ของเบนส์ไดมอนด์ก่อนดีกว่า

อย่างที่บอกว่าเป็นเครือข่ายของมาเก๊าแปดแปดแปดสนใจ

เรื่องนี้คนที่ออกมาแฉทั้งหมดจริงคือยายดิว

เขาบอกว่าโอเคแหละหัวหน้าตำรวจบอกเนี่ยเขาเป็นคนทำงานดี
ยายดิวถามกลับดียังไงเหรอ
เห็นขับรถลัมโบกินี่รับผู้หญิงอยู่ตามเออ ที่เที่ยว คลินิกทำหน้า อ่า
กลางคืนกับคลินิกทำหน้าไอ้ดิวเสี้ยกลับอย่างงี้อืม
คือตำรวจแถลงอะไรมายายดิวเสี้ยกลับหมดเลย แต่ตัวเองยายดิวไม่ได้อยู่เมืองไทยนะ
อยู่ ไต้หวัน ค่ะ อยู่ ไต้หวัน เขาก็เลยว่าโอ๊ยยายดิวนี่ มันแค้นอะไรเขานักหนาวะ อืม
นี่คือคำถามที่แบบว่า ฉันยังไม่ถามมาเลย ลูกสาวพี่มดหรือเปล่า
ไม่กล้าถามรอมันกลับมาก่อนมันจะกลับมาแหละจี้ วันนั้นถามพี่หวานเจี๊ยบ
พี่บอกก็ยังไม่แน่เดี๋ยวเขารอคุยกันอีกทีนึง แต่เชื่อว่าทุกคนก็มีคำถามแบบนั้น
จริงว่ามันโกรธแค้นอะไรกันมาคือหนึ่งเริ่มจากการเป็นแฟนกันด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าคนที่คนที่เป็นแฟนกับเขาคือคนคนที่โดนหมายจับเลยใช่ไหมเบนใช่ไหม
จนเมื่อก่อนนางทำแฮชแท็กอะไรด้วย แฮชแท็กด้วยกัน เป็นแฮชแท็กด้วยกันอย่างเงี้ย
คือคบกันอยู่เป็นปีปีด้วยนะ เนี่ยนี่นี่ภาพในอดีตใช่ไหม
สมัยยังสมัยยังคบกันใช่ไหมคะหรือเปล่า แล้วก็เลิกกันไปแต่คนนี้เขาถามว่าโอ้โห
โอเคล่ะเอาออกมาแฉว่าเขาทำการพนันออนไลน์
แต่หลังจากนั้นทำไมต้องแฉหนักประหนึ่ง

เปิดประเด็นกันตุ้มต้ามอะ
สองคนที่ฉันอยากจะถ้าสมมติในอาชีพพิธีกรสองคนที่อยากจะสัมภาษณ์

ดิวมาเถอะอยากจะสัมภาษณ์ดิว

ทุกคนก็ตั้งคำถามแบบนั้นเหมือนกัน
อันนี้ถามกันแบบชาวบ้าน
มันคงมันคงต้องมีอะไรจริงเนาะ
แล้วแบบว่าเลิกลากันไปตั้งนานจนมันไปมีแต่งงานมีลูกไปแล้ว

หรือเพิ่งจะมาเป็นคนดีได้
อยู่ดีเพิ่งมาเป็นคนดีได้มันก็คงไม่ใช่หรอกมั้ง

ก็มันยังอาจจะไม่สบเวลาและโอกาสหรือเปล่าแม่

คิดว่าเห็นตอนนี้ทุกคนดูผนึกกำลังดูแบบตรวจสอบเรื่องของการพนันออนไลน์หรือ
โดนเอ่อคุมขังทางวินัย ปุ๊บหัวหน้าบอกเนี่ยเขาทำงาน ค่ะ
ดีนะอะไรดีนะอีดิวบอกอ๋อเหรอดีเหรอเห็นขับลัมโบกินี่ตอนกลางคืนอยู่บ่อย อ่าอันนี้คนที่เป็นตำรวจชื่อไบรท์ใช่ไหม

ปกติเนี่ยไม่เห็นจะไปทำงานวันเที่ยวกลางคืน
เป็นตำรวจยศสารวัตรแต่มีบอดี้การ์ด ล้อมรอบขับรถสปอร์ต
รับส่งสาวไม่เคยเห็นนั่งทำงานแต่เคยเห็นนั่งเฝ้าผู้หญิงตามคลินิกทำหน้านางบอก
วันนี้ผู้ใหญ่ออกมายืนยันว่าขยันเก่งผลงานดีแล้วเรื่องลาผู้ใหญ่ที่ว่าทำงานในสำนักงานถามจริงๆ
ไม่รู้เลยเหรอว่าลูกน้องตัวเองไปไหนทำถูกระเบียบหรือไม่ หรือว่ามีอะไรปะ
แองจี้เธออ่านประโยคนี้สิเอาให้เหมือน พี่มด ให้แม่อ่านเถอะ
ฉันชอบเสียงแม่เวลาอ่าน ลาขาดหายไปขนาดนี้ตำรวจไม่ใช่ตำรวจหรอก
ดีมีฝีมือแค่ไหนก็ผิดอยู่ดี ที่ออกมาโพสต์ครั้งนี้
เพราะรู้สึกเห็นใจตำรวจที่ตั้งใจทำงานที่เห็นผิดคือผิด ไม่ใช่ผิดคือชอบ
ประชาชนคนไทยเป็นกำลังใจให้ตำรวจดีๆที่ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ

ถึง เวลา ใคร ปล่อยมือ ใครอะ ถึงเวลาปล่อยมือแล้ว คืออะไรวะ
ปล่อยใครปล่อยมือใครก่อน ไอ้ดิวมันชอบมีแฮชชงแฮชแท็ก
เนอะ ถึงเวลาปล่อยมืออาจจะว่าหยุดหยุด เออหยุดช่วยกัน พอแล้วไม่แฉแล้ว
หรือเปล่าคือนางออกมาแฉว่าตำรวจคนนี้ออกไปเที่ยวอังกฤษนานนาน
ขนาดตำรวจเขายังออกมาบอกว่าเป็นคนทำงานดี
หรือถึงเวลาที่ไอดิวปล่อยมือแล้วไม่ไม่แฉอะไรแล้วหรือเปล่า
แล้วไงแม่สุดท้ายคือเขาก็ต้องตามต่อเนอะ
ก็ตอนนี้ ล่าสุดเนี่ย หลังจากที่ดิวมันออกมาพูดจนกลายเป็นแบบว่า ฟัง ฟัง
ก็ตอนนี้สองคนอะชูวิทย์ไก่ดิวพอกันเลย ค่ะ
แต่ของชูวิทย์เขาเป็นภาพรวมใหญ่
ของไอ้ดิวก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าชูวิทย์ เป็นเฉพาะกิจ

เขาอยู่ในประเทศแต่ของคุณดิวเหมือนเป็นแหล่งข่าวต่างประเทศ
แล้วโยนมาโยนหยอดหยอดหยอด มาเรื่อย หรือมันอยู่นู้นไม่มีอะไรทำหรือเปล่าวะ
ก็มีเขาก็เลี้ยงลูกนะพี่ฝันเจี๊ยเขาก็เลี้ยงลูกปกติ
พี่เลี้ยงมาตั้งกี่คน แม่ก็ต้องเลี้ยงเองแม่ถึงพี่เลี้ยงเยอะ

เนี่ย ก็บอกมาหมดเลยว่าผีน้องสี่คนบ่อใบไม้หมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นโกดังมีเจอรถเจอรามากมาย

กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน

บอกว่าการสอบปากคำ
ร้อยตำรวจเอกน้องคนเล็กของกลุ่มสี่บ่อใบไม้เนี่ย

ซึ่งก็ต้องรอพนักงานสอบสวนจะตรวจคำให้การ
แล้วเรียกมาสอบปากคำหรือเปล่าอันนี้คือน้องคนเล็ก

รับว่าไม่สามารถออกหมายจับได้ทัน
การปล่อยตัวของร้อยตำรวจเอกดังนั้น

ก็ไม่สามารถตั้งเงื่อนไขห้ามเดินทางเข้าออกต่างประเทศได้

และเชื่อว่าเจ้าตัวไม่หลบหนีออกนอกประเทศหรอก

ในวันพรุ่งนี้โดยตอนนี้คณะทำงานยังมีการตรวจค้นโกดัง
มีคันเดียวในประเทศไทยอะ อยู่ไหน ค่ะ
อเวนทาดอร์ใช่ไหมลัมโบกินี่อเวนทาดอร์ อยากเห็นมาก
คันละเท่าไหร่นะสี่สิบกว่าล้าน ใช่เขาบอกรวมเครื่องแต่งรวมอะไรไป
ก็ทะลุไปหลายเกินสี่สิบล้านนะคะ อืม เนี่ย มีคันที่เจ็ดนะฮะ
อันนี้เป็นคันที่เจ็ดในทั่วโลกจะมีแค่ห้าสิบคันมีคันเดียวในประเทศไทย
ในประเทศไทย อยากเห็นจริงๆ อืม สุดยอดมากเลย
ดีออกมาแฉ เขาแฉเป็นประจำ แต่เขาแฉเป็นประจำ
ทำไมคุณชูวิทย์กล้าแฉหมดเลยใครอยู่เบื้องหลัง อะอันนี้คือคำถาม
ที่คนอยากจะรู้กันหมด อืมใช่ก็ถูกป่ะ
แล้วทำไมข่าวชูวิทย์ออกมาแฉมันตรงหมดทุกครั้ง
เขามีของไง เขามี เขามีข้อมูล เขามีทีม มีของไง
คือมีแต่คนเอาหลักฐานวิ่ง หาเขา มาใส่ให้เขา
เหมือนนี้ก็ได้น้องดิวเขาก็อาจจะมีเส้นสาย
เขาอาจจะเคยอยู่กับแบบว่าคนที่แบบมีอิทธิพล
หรือรู้จักกับแก๊งวงกว้างเขาอาจจะมีคนให้ข้อมูล
หรือว่ายุคนี้เทรนด์มันเปลี่ยนป่ะหมายถึงว่า
ดารานักแสดงเริ่มเริ่มเป็นกระบอกเสียงมากขึ้นอย่างนี้ป่ะหรือเปล่า?
เขาก็เป็นกระบอกเสียงแม่มดก็มีกระบอกเสียงเยอะ
รอสิรอสักวันเดี๋ยวแม่รอแม่เปิดสิโอ้ยิ่งกว่าดิว
บ้า จะแฉเรื่องอะไร นี่ถามจริงสมมติเป็นเราอะเราจะกล้าออกมาแล้วมาพูดไหม?

จริงแล้วขอ ชื่นชม ว่ากล้ามากอะ แหมเอาจริงๆ
คำว่ากล้าคืออะไรก่อนสมมติฐานคำว่ากล้าคืออะไรก่อน

แต่ถ้าสมมุติยุคของคนไทยคือแบ็คข้างหลังพอดี
ยังถ้าจะกล้าออกมาแฉ ไปเหยียบเท้าใครหรือเปล่า อ่า เพราะว่า
เนี้ยมันอันตรายแบบมันดูอันตรายมาก ถึงบอกว่าไอ้ดิวเนี่ยคือมันอันตรายเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกต้องไหมล่ะ ใช่ แล้วแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เขาบอกว่าจะแคร์ไม่แคร์ไม่
แต่ขอบคุณคุณดิวที่ออกมาแฉอย่างน้อยก็ทำให้ความจริงด้านมืดได้เปิดเผยค่ะ
วันวันหนึ่งแต่มันเป็นผู้หญิงแรงตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนตามตัวมัน
แม่แม่กำลังไหว้ พระ อยู่ไงฉัน เคยเล่าในรายการไง ไหนเล่าไหนเล่าไหนเล่าค่ะ
ไหว้พระอยู่แม่มึงไปเลยมึงไหว้พระก่อนมึงไหว้ก่อนมูก่อน
แม่ไม่ไหวแล้วทำไมมึงเป็นอะไรคะเป็นอะไรหนูขอไปตบก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้ได้ไหม มันไปตบกับเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวมันกลับมาไหว้อย่างเงี้ยมันเป็น
คือมันเป็น ก็เมื่อก่อนแต่ตอนนี้เขามีลูกเขามีครอบครัวแล้ว
แม่เขาอาจจะมีนี่เออ เออแม่แม่ก็แชร์บ้าง เออเขาอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
เอาองค์กรต่างมาทำงานต่อ เราก็ต้องดูว่า เราต้องดูว่าวันหนึ่งทำได้ไหม
ทำได้เว้ยแต่วันหนึ่งความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหน
แล้วพร้อมที่จะขึ้นศาลหรือยัง อย่างตัวฉันเองวันนี้กูเหนื่อย
นึกออกป่ะถ้าวันหนึ่งพร้อมที่จะขึ้นศาล คุณเอาเต็มที่เลย ค่ะ
ค่ะ อืม จริงเนาะ พอไหมล่ะ แต่ตอนนี้คุณก็ปรับตัวแล้วเนี่ย
คุณก็ยกกองถ่ายไปในจังหวัดที่คุณ ก็เนี่ยขนาดแค่อ่านข่าวฉันยังแบบ
ดูสิคชาพาเป็นยังไงล่ะต่างจังหวัดเยอะเชียว
ถามว่าสนใจจะเดินออกทางเดินทางออกนอกกรุงเทพหรอเปล่า
ไม่ค่ะคือไปขึ้นศาลที่ไหนก็กองถ่ายก็ต้องไปรออยู่ที่นั่นค่ะ
เป็นการปรับตัวแล้วอย่างนี้ อันซีนมาก
ก็ต้องรอดูเดี๋ยวจะมีอะไรเปิดเผยอีก อืม

แต่เห็นเมื่อเช้าเนี่ยได้ยิน ข่าว แว่วๆนะบอกว่ากำลังรอภาพอะไรอยู่สักหนึ่งภาพที่เขากำลังพยายามล้วงเข้าไปอยู่ ปล่อยมือ ว่าอะ
หมายถึงตำรวจหรือยายดิว
มีคนพยายามจะประสานเข้าไปหาคุณดิวบอกบอกว่าทราบมาว่ามีภาพที่เป็นภาพที่พิเศษ
ฟังมาแค่นี้นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ต้องตามต้องตาม เออ
อาจจะมีอะไรที่ดีๆในวันพรุ่งนี้ต่อไปก็ได้